ต่อกันที่เรื่องราวดีกันต่อเลยละกันนะคะ
ข่าวนี้บอกเลยว่าดูภาพไปยังเขินแทนเลยนะคะ

คือมันมีข่าวเมาส์มาบอกว่าเขาขอแต่งงานวันเกิด
วันเกิดเนี่ยจะให้ของขวัญแต่กลับกลายเป็น

น่ารักแบบนี้ตลอดไป
คนรักเยอะสุขภาพร่างกายแข็งแรง

น้ำตาคลออีกแล้ว

แต่ว่าแบบมันมุ้งมิ้งมากเลย
เรียกได้ว่าคนโสดตายกันไปแถวเลยนะคะ
กับคลิปเตอร์ไพรส์วันเกิดของหนุ่มแดน

แห่เข้ามาคอมเมนต์กันถึงความน่ารักของคู่นี้กันยกใหญ่

คู่นี้ควรจะแต่งงานกันได้สักทีนะคะ

แม้ว่าหลายคนจะอิจฉาความรักของคู่นี้ก็ตามนะคะ

ว่าจะแต่งงานลูกสองกันไปแล้วนะครับ
แต่ว่าความหวานไม่ได้ลดลงไปเลยค่ะ

ใช้เวทมนต์คาถาในการทำผมเข้าไป
เออแล้วก็ถามตั้งแคปชั่นสวยไหม
สามีนะคะคุณป๊อปเขาก็มาตอบคอมเมนต์ว่าสวยจุง
ดูคุณเป้ยตอบมีสามีแล้วค่ะ
ขำกันไปคนก็โอ้โหเม้นต์กันเต็มไปหมดนะคะ
อีกหนึ่งข่าว หลายคนชื่นชอบน้องถึงความน่ารักของคู่นี้ แก๊งเฟอร์บี้ภาพนี้คุณผู้ชมวันเกิดนะคะ ของคุณแมท นับจำนวนสิพี่แจ๊คครบไหม
ครบนะคะห้าคนค่ะก็เมื่อยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาสามสิบปี
ก็เป็นภาพนี้นะคะก็คือกลับมาแฮปปี้นะคะก็ไม่มีดราม่าแล้วนะจ๊ะ
ก็ happy birthday ย้อนหลังกันด้วยค่ะ